ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยความคืบหน้า
คดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อคนก่อเหตุก็คือในพงศ์เนี่ย
ตามภรรยามาที่กรุงเทพค่ะแล้วมายิงเสียชีวิตที่ลานจอดรถของคอนโดแห่งหนึ่ง
หลบหนีไปสองวันเมื่อคืนนี้ตำรวจตามตัวจนเจอนะครับ
กลับไปที่บ้านตัวเองที่พัทธลุง เพื่อจะไปงานศพแม่
ตำรวจก็ไปปิดล้อมเพื่อจะจับกลุ่มตัวสุดท้าย
เขายิงตัวตายนะฮะ

นี่ฮะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วก็เสียงกรีดร้องของคนในบ้าน
ตอนที่ตำรวจเนี่ยเป็นชุดเฉพาะกิจเสือดำนะฮะ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษพัทธลุง
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสี่สิบกว่านาย

ปิดล้อมที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ

หรือว่านายสถาพรขาวเผือกวัยหกสิบปี
หลบหนีมาที่บ้านที่นี่ที่พัทธลุงนะฮะ
บ้านสองชั้นในตำบลบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอม
ในพงศ์นี่ไปก่อเหตุยิงภรรยาเสียชีวิต
ที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินของคอนโดแห่งหนึ่งที่ห้วยขวางกรุงเทพ
คือ ผู้ตายกับในพงศ์เนี่ย ทำธุรกิจกันอยู่ที่นครศรีธรรมราช ค่ะ
แต่คุณครองกมลเนี่ยฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
เขาทนอยู่ด้วยไม่ไหวแล้วเขาก็พยายามหนีมามาอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ
แล้ววันนั้นก็ตามมายิงจนเสียชีวิตนะฮะ ก่อนจะหลบหนีไปนี่เมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจสืบทราบว่าตัวในพงศ์เนี่ย
ช่วงที่ปิดล้อมอยู่เนี่ยนะฮะ ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
รีบมารีบมา หลังจากเห็นมีเงาเงาคนเดินอยู่ตรงนี้

ได้เห็นข้างบนมีเงาบนชั้นสองของบ้าน
แล้วมีเสียงกรีดร้องของคนในบ้าน
ตำรวจก็รีบขึ้นไปที่ไปตรวจสอบทันทีนะฮะ
เข้าไปในบ้านเนี่ยไปที่ชั้นสองของบ้าน
พบว่าในพงศ์ผู้ต้องหา นอนคว่ำหน้ามีเลือดไหลออกมาที่ขมับนะฮะ
เสียชีวิตแล้วแล้วก็มีปืนเก้ามมตกอยู่ข้าง
มีกระสุนในรังเพลิงหนึ่งนัดในแมกกาซีนอีกแปดนัด
ส่วนสภาพศพเนี่ยบาดแผลที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าขมับขวานะครับ
การปิดล้อมในครั้งนี้นะครับตำรวจที่ไล่ติดตามตัวในพงศ์มาตลอดเนี่ยนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อวันที่เก้าตุลาคม
สืบทราบว่าในพงศ์เนี่ยขึ้นรถทัวร์จากกรุงเทพ
กลับมาบ้านเกิดที่พัทธลุงก็คือบ้านหลังนี้
เพื่อมางานศพแม่ของตัวเอง
นี่นะฮะตำรวจก็เอากำลังมาเลยนะครับมาปิดล้อมตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่ง
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านญาติของเขานะครับ
ตำรวจก็ประสานญาติญาติที่อยู่ในบ้าน
บอกให้เจรจากับในพงศ์ให้ในพงศ์ออกมามอบตัวนะ
ทางญาติก็แจ้งมาว่าบอกในพงศ์เนี่ยเขาขอเวลาสิบนาที
เดี๋ยวเขาจะออกมามอบตัว แต่ตำรวจก็พยายามปิดล้อมเข้าไปนะครับ
แล้วก็อย่างที่ท่านเห็น มีจังหวะหนึ่งเห็นเงาคนแบบดำเดินผ่าน
แล้วก็เสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งปั้งเลยฮะ ข้างบนมีเงา รีบมารีบมา
ตามที่เราเนี่ย เขาบอกอีกสิบนาทีจะออกมามอบตัว
สุดท้ายเขาตัดสินใจแบบนี้นะฮะ ยิงตัวตาย
หลังจากทุกอย่างสงบลงเคลียร์พื้นที่ได้เรียบร้อย
พลโนตรีตานิดรามดิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
ซึ่งท่านก็มาบัญชาการเหตุการณ์ด้วยนะฮะในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ไปคุยทำความเข้าใจกับญาตินะพี่ชายของในพงศ์นี่เขาก็ร้องขอเจ้าหน้าที่
บอกให้เร่งนำศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก็แล้วกัน เขาอยากจะรับศพกลับมา
เพื่อเอาศพน้องชายมาตั้งบำเพ็ญกุศลคู่กับแม่ แล้วก็บอกว่าในพงศ์เนี่ย
หนีกลับมาที่บ้านที่พัทธลุง หลังจากก่อเหตุเขาบอกเขาต้องการจะมากราบศพแม่
สุดท้ายตำรวจตามมาเจอแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อย่างเดียวว่าอย่าให้ตัดรุงให้น้องไอ้น้องผมได้ได้ลูกลูกโผกับแม่เลย
แม่ผมเสียอยู่นี่ ครับครับ

ตึงถามว่าหนิงพบคนแต่ยาวมันเป็นปัญหา
ซึ่งเขาบอกว่าอยากให้มันสมบูรณ์
ทีนี้ถ้าดูเส้นทางการหลบหนีของในพงศ์ในช่วงสองวันหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
จะพบว่าเขาไปหาคนหลายคนหลายที่นะฮะ

นี่ไม่มีการแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่กันเลยหรือยังไร

เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามตัวไปจนเจอเมื่อคืนเนี่ยนะครับ
เริ่มจากอย่างนี้นะฮะตอนที่ก่อเหตุเสร็จนะครับ
ลานจอดรถของคอนโดแห่งหนึ่งแถวห้วยขวางกรุงเทพเนี่ย
แล้วในพงศ์ก็วิ่งหนีออกไปหน้าคอนโดเนี่ยนะครับ
เรียกแท็กซี่นะฮะ แถวสี่แยกเหม่งจ่ายย่านห้วยขวางเนี่ย
แล้วก็ไปหาเพื่อนนะที่รามคำแหงยี่สิบเอ็ดนะครับ
ไปหาเพื่อนตอนค่ำประมาณสองทุ่ม
ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นนอนพักที่บ้านเพื่อนอยู่คืนนึง
นี่ฮะ แล้วบ่ายวันรุ่งขึ้นนะครับ
คือสิบตุลาคม ในพงศ์ผู้ต้องหา นั่งรถสาธารณะ
จากรามคำแหงยี่สิบเอ็ดบ้านเพื่อน ไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่
เช้าสิบเอ็ดตุลาคมคือเมื่อวานนี้
ในพงศ์นั่งรถทัวร์มาถึงอำเภอร่อนพิบูรณ์
จังหวัดนครศรีธรรมราช มาที่บ้านของคนที่รู้จักกัน
จากนั้นในพงศ์ นั่งรถตู้โดยสาร
สายนครศรีธรรมราชพัทธลุง
ไปลงที่หน้ามหาวิทยาลัย
มทักษิณ แล้วมีคนขี่จักรยานยนต์มารับนะฮะ
เพื่อมาที่บ้าน หลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอป่าพยอม
ใกล้กับบ้านญาติที่กำลังจัดงานศพแม่ของตัวเองอยู่

พอตำรวจสืบทราบก็มาปิดล้อมบ้านหลังนี้เลยเมื่อคืนนี้
ตำรวจมาถึงตอนสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็นั่นแหละครับ
ในพงศ์ตัดสินใจ ยิงตัวตายหนีความผิด

ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติคดีของในพงศ์นะครับ
พบว่าก่อคดีมีคดีอาญาติดตัวมาเนี่ยเจ็ดคดีนะครับก่อนหน้านี้
เริ่มจากคดียักยอกทรัพย์นะฮะในท้องที่พัทธลุงเมื่อปี ห้าสาม
คดีเช็ค ท้องที่สพรัศดาจังหวัดตรังปี๕๐
คดีลักทรัพย์ในท้องที่ป่าพยอมพัทธลุงเมื่อปีหกสาม
มีข้อหาคมคู่นะฮะทำให้ผู้อื่นกลัวหรือตกใจด้วยการขู่เข็นเนี่ย
ท้องที่สพป่าพยอมพัทธลุงเหมือนกันปี หกสาม
คดีที่ห้ามาโดนคดีเช็คอีกนะฮะที่ควนขนุนนะฮะปีหกสาม
นะช่วงที่ลักพาตัว อดีตภรรยาภรรยาที่ไปยิงเขาเสียชีวิตเนี่ย
ที่ว่าลูกสาวไปแจ้งความในสอนอห้วยขวางนะฮะหกกันยายน
เมื่อแปดกันยายนนะฮะ ก่อนที่จะมาก่อเหตุ
คดีล่าสุดก็คือเก้าตุลาคมมายิงคุณครองกมลภรรยาเสียชีวิตที่ลานจอดรถคอนโดแถวห้วยขวาง
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่ฮะปากซอยบ้านญาติที่พัทธลุง ที่ในพงไปหลบซ่อนตัวนะครับ
ที่อำเภอป่าพยอม ตำรวจก็ไปเลยนะฮะ
หลังจากสืบทราบเนี่ยสิบกว่าคัน เพื่อไปปิดล้อม ที่ว่าเขาไปกราบศพแม่
ที่ศพแม่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านญาติ
แม่เขาเพิ่งเสียชีวิตได้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะที่เราเล่าไปเมื่อวาน
แล้วจะจะกลับมากราบศพแม่ หรือจะคิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่ายังไงตำรวจก็จะตามมาเจอ ค่ะ
เลยจะมากราบศพแม่อยู่พอตำรวจมาถึงก็เลยยิงตัวตายเลย
หรือถ้าตำรวจไม่มาจะหนีต่อหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้นะฮะ
วันนี้ญาติรับศพในพงศ์มาแล้วนะครับ หลังจากตำรวจ นำศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนตั้งแต่เมื่อคืน
ชนะสูตรเรียบร้อยก็ไปรับศพกลับมา ก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านญาติ
หลังเดียวกันกับศพแม่ของเขานั่นแหละครับ ก็ตั้งศพอยู่ใกล้ๆกัน
ทางญาติญาติก็กำหนดพิธีชาพนักกิจเอาไว้แล้วนะครับที่วัดป่าพยอมนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของผู้ที่สูญเสียนะครับ
ครอบครัวของคุณครองกมล ที่ถูกในพงษ์ยิงเสียชีวิตตั้งแต่เก้าตุลาคม
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัดควนสมบูรณ์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
พี่ชายบอกว่าพอรู้ข่าวว่าในพงศ์คนก่อเหตุเสียชีวิตแล้ว
ก็ขออโหสิกรรมให้กันแล้วกันกับสิ่งที่ทำเอาไว้กับน้องสาว
ชดใช้กรรมกันไป แล้วก็ได้ไปบอกกับดวงวิญญาณของน้องสาวให้รู้เรื่องแล้ว
ตอนนี้ก็ถือว่าทางครอบครัวเองก็หมดความกังวลใจ
ไม่คิดอาฆาตกันเรื่องของแบบนี้บางคนต้องเสียชีวิตแล้วพี่น้องก็บอกแล้วแหละ อ๋อบอกบอกว่ายังไงครับพี่น้อง บอกแล้วว่าเออเสียชีวิตไปกันแล้วไป สู่สุคติกันใช่ไหม ไม่ไม่มีไม่มี ได้เข้าฝัน มันไปสบายแล้ว น้องได้มาเข้าฝันหรือว่า
เดิมญาติญาติคุณครองกมลตั้งใจว่าจะเก็บศพไว้จนกว่าตำรวจจะจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ ค่ะ
พอทราบข่าวว่าในพงศ์คนก่อเหตุฆ่าตัวตายไปแล้วยิงตัวตายไปแล้ว
ตอนนี้เลยกำหนดพิธีฌาปนกิจศพคุณครองกมลนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้สิบห้าตุลาคมครับ